เนี่ยค่ะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยทุกวันเลยจริงจริงนี่มีนอกจากกล้องวงจรปิดในร้านค้าร้านนี้ยังมีกล้องมือถือที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นแล้วก็ถ่ายไว้ได้ด้วยนะคะ
ตั้งแต่นาทีไล่รุมฟันรุมยำกันอยู่กลางถนนนี่นี่ดูดูเห็นไหม

คนเจ็บก็โอ้โหทั้งดิ้นทั้งสู้คือหนีตายอย่างเดียวเลยอะค่ะ
นี่ ไม่เกรงใจใครแต่คนก่อเหตุ

จริงคือมันเกินไปมากอะค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนวันนี้สี่โมงครึ่งพี่อุ๋ย

เพิ่งเกิดเลยปากซอยเอกชัยเจ็ดสิบหก

คนเจ็บเป็นผู้ชายสองคนอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี

นี่พลเมืองดีกับกู้ภัยเขาก็รีบมาประถมพยาบาล

ขออภัยฟันจนหนำใจมันก็วิ่งหนีไปกันนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านค้าที่มีกล้องวงจรปิดนะคะ

ด้านหน้ามีซุ้มขายน้ำดื่มกับขายขนม
พนักงานก็ขัดล้างพื้นจากคราบเลือดที่วัยรุ่นมาตีกันนี่แหละ

แล้วก็เห็นวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งหนีตายเข้ามาในนี้

ฟันซ้ำซ้ำจนเลือดเขาอาบไปหมดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตีกันเรื่องอะไร
สักพักก็เหมือนวัยรุ่นขับมาสองคนผ่านมา

เพราะว่าเห็นน้องบอกว่าทำงานแมคโคร

คนเจ็บก็เหมือนน้องก็เดินลงมา
แล้วก็มีเพื่อนรับไปทางนี้ ไป ครับ

ใครเริ่มก่อนอะไรยังไงไม่รู้เรื่อง
ฝั่งนี้มีอาวุธไหม ฝั่งนี้ก็มีอาวุธฝั่งนู้นก็มีอาวุธทั้งมีด ทั้งสองฝั่งด้วยกันทั้งสองฝั่ง มีดพายาวแล้วก็มีดมีดาบอะไรไม่รู้แล้วนะ แต่เราก็มองมันเผินเห็นว่าเห็นจะวิ่งเข้าไป มีอาวุธทั้งสองฝั่ง
จันหน้ากัน แล้วทางนู้นเห็นเห็นอีกแป๊บหนึ่งทางนู้นเสียหลัก ล้มไปกับพื้นแล้วก็ตะลุมบอลกันไป เบื้องต้นทั้งฝ่ายคนเจ็บและฝ่ายคนก่อ
คู่นะคะครับก็คาดว่าคงเป็นคู่อริกันตามเคยอะค่ะตอนนี้ตำรวจ

เหมือนกัน คือตามตัวไม่น่ายากหรอกนะคือเห็นก็รู้ว่าเด็กที่ไหนยังไงนะครับ